หลายครอบครัวเนี่ยเจอกับเรื่องนี้เข้าไปนะครับ
คนที่เป็นที่รักของเราจากไปแบบไม่ทันได้ร่ำลานะฮะ

ครอบครัวของอาเป็ดเชิญยิ้มอาเป็ดเชิญยิ้มศิลปินตลกชื่อดัง
ปัจจุบันอาเป็ดอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
อาเป็ดโพสต์ล่าสุดนะครับบอกว่าคุณแม่ของอาเป็ด
คุณแม่เนี่ยอายุแปดสิบเก้าชื่อคุณแม่วิจิตรนี่ฮะ
คุณแม่วิจิตโพวิจิตรเสียชีวิตหลังจากป่วยด้วยโควิด สิบเก้า
ค่ะแล้วอาการหนักนะฮะต้องอยู่ในไอซียู
เมื่อวานนี้อาเป็ดโพสต์เปิดเผยบอกว่าคุณแม่เสียชีวิตแล้วนะครับ
อาเป็ดบอกว่าใจสลายแตกออกเป็นเสี่ยง
ร้องไห้จนแทบไม่เหลือน้ำตา โดยโพสต์ภาพคุณแม่
ตั้งแต่ตอนยังเป็นสาวนะฮะหรือว่ารูปที่ได้กราบคุณแม่
แล้วก็จดหมายลายมือที่คุณแม่เขียนเอาไว้ให้ในวันเกิดนะครับ
เป็ดบอกว่าพรของแม่ทุกวันเนี่ยวันวันคล้ายวันเกิดอาเป็ดคือ
สู่วัดแล้วก็ชาปนกิจเลยค่ะท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่อาเป็ดเชิญยิ้ม
อยากจะบอกว่าโควิดสิบเก้ามันน่ากลัวจริงจริงนะครับนี่ยังมีคุณพ่อนะครับ
คุณพ่อเนี่ย อายุเก้าสิบสี่ก็ติดโควิดพร้อมกับคุณแม่
ตอนนี้ยังอาการหนักอยู่ในโรงพยาบาลเหมือนกันวันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับอาเป็ดเชิญยิ้มนะครับ อาเป็ดก็ เล่าให้ฟังนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ของอาเป็ดเนี่ย
ติดโควิดมาจากคนรับใช้ที่บ้านของน้องสาวอีกคนนึง
ซึ่งพ่อกับแม่เนี่ยไปอยู่กับน้องสาวนะครับ ก็ต้องเอาพ่อกับแม่เนี่ยเข้ารักษาที่โรงพยาบาล
เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้าแม่เองก็มีโรคประจำตัวหลายอย่าง
สุดท้ายเนี่ยอาการหนัก ค่ะ คือก่อนหน้านี้ตอนที่แม่เข้าไปรักษาอาการโควิด สิบเก้า
อาเป็ดบอกเดินสายไปทำบงทำบุญขอพรให้แม่ขอพรที่ไหนได้ไปหมด
ให้พ่อให้แม่ที่ติดโควิดทั้งคู่ วีดีโอคอลไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลาทุกวัน
ถามเวลาทุกวัน ว่าเออตอนนี้วันนี้เป็นอะไรยังไงบ้าง
จนกระทั่งคุณแม่อาการหนักต้องไปอยู่ในห้องไอซียูไม่ได้คุยกับแม่อีกเลย
ก็มีคุณหมอที่จะโทรมาบอกนะว่าแต่ละวันเนี่ยคุณแม่อาการเป็นอย่างไรบ้าง
จนล่าสุดเมื่อวานนี้หมอบอกว่าแม่อาการสุดหนักมากนะ
หมอก็โทรมาหาอาเป็ดทุกชั่วโมงบอกอาการของคุณแม่
แล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของการปั๊มหัวใจในการช่วยชีวิต
ทีแรกก็ยังให้คุณหมอปั๊มหัวใจเพื่อยื้ออาการของแม่
แต่สุดท้ายอาเป็ดบอกว่ากลัวว่าแม่จะทรมานไปมากกว่านี้
ตัดสินใจให้หมอยุติการยื้อชีวิตของคุณแม่
ค่ะ หมอโทรมาทุกชั่วโมงว่าวิกฤตมากแล้วนะคุณเป็ด
ทำไปสิบนาทีแล้วปั๊มไปสิบนาทีแล้วนะ
ผมแบบพอดีกว่านะบอกถ้าอย่างนั้นก็โอเคก็ปล่อยแม่ไป
กลัวแม่จะเจ็บมากขึ้นแล้วก็ปล่อยแม่ไปสบาย
สายแม่โทรแม่โทรมาแล้ว
เป็ดนะลูก
ปีแล้วนะลูกนะ ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ ขอให้ลูกแข็งแรงนะลูกนะ
ครั้งหลังสุดคือการอวยพรวันเกิด ปีหน้าก็ไม่มีอีกแล้ว ไม่ได้ยินเสียงนี้อีกแล้ว
ผมนี่คิดว่าไม่ได้มีความหวังว่าต้องหายแน่ๆคือขอให้หายจากโควิดไว้ก่อน ใช่ไหม
แม่จะอายุพ่อแม่อายุเก้าสิบก็ถือว่าเขาอยู่หมดคุ้มแล้วในชีวิตเขา
พ่อเขาอยู่มาคุ้มได้ในชีวิตเขาแต่ขอให้ผ่านโควิดให้ผมทำหน้าที่ลูกแค่นั้นเอง
ลูกผมต้องการทำหน้าที่ลูก ผมจะเช็ดเท้าให้แม่ผมไม่มีโอกาสได้เช็ดเท้าให้แม่
ผมจะกอดแม่ผมไม่มีโอกาส ผมจะเช็ดหน้าให้แม่ผมก็ไม่มีโอกาสทำ
มันสิ่งที่ผมผมเสียใจที่ผมเสียใจมากที่สุดก็คือเรื่องนี้เท่านั้นเองว่า
ผมไม่มีโอกาสได้ตอบแทนแม่ผมเลย ในสิ่งที่วันที่ท่านจากผมไปเนี่ย นี่ฮะ

ไม่มีโอกาสจะได้เจอกันเป็นครั้งสุดท้ายเลยนะครับ
พรุ่งนี้เนี่ยจะมีพิธีชาปนกิจศพเลยนะฮะ

เป็ดบอกว่าอยากฝากถึงทุกคนว่าขอให้ดูแลกันให้ดีนะ
โดยเฉพาะผู้ที่สูงอายุมีโรคประจำตัวที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
จะได้ไม่ต้องเสียใจในตอนหลัง
เหมือนกับเรื่องราวที่มันโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของอาเป็ด
แต่รู้ว่าแม่มีโรคประจำตัวเยอะ
ทุกคนห่วงใยแม่มีโรคประจำตัวเยอะมาก
มีทั้งเบาหวานมีทั้งความดันมีทั้งเส้นเลือดมีทั้งอะไรครบหมด
ก็ได้แต่ภาวนาได้แต่สวดมนต์ได้แต่ทำทุกอย่างบนทุกอย่างที่มี
ทั้งในบ้านบนทุกอย่างทั้งนอกบ้านทั้งบนห้องพระทั้งข้างล่างทั้งวัด
เชียงใหม่เชียงราย สมุทรสงครามไปหมดที่ไหนที่บอกว่าดีไปหมด
แต่ขออย่างเดียวว่าดูแลคนใกล้ตัวให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
อย่าไปคาดหวังกับสิ่งอะไร
พอเราเกิดในแผ่นดินนี้เราต้องอยู่กับแผ่นดินนี้ให้ได้
เราต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ให้ได้เราไม่ต้องไปพูดถึงอะไรทั้งสิ้น
ดูแลคนข้างตัวให้ดีที่สุดฝากดูแลคนโดยเฉพาะผู้สูงวัย
ดูแลมันง่ายกว่าคนหนุ่มสาวมาก
คนสูงวัยนี่แป๊บเดียวเท่านั้นเองอย่างที่แม่เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเอง

อาเป็ดบอกนะครับคุณพ่อเก้าสิบสี่แล้วติดโควิดเหมือนกันยังอยู่โรงพยาบาล
นะครับพรุ่งนี้ทางครอบครัว
จะไปรับร่างของคุณแม่ของอาเป็ดออกจากโรงพยาบาล
หลังจากนั้นจะไปทำพิธีชาปนกิจ
ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเวลาสิบนาฬิกานะครับ
เสร็จจากพิธีชาปนกิจศพ ทางครอบครัวก็จะนำ เท่ากระดูก
แล้วก็อัฐิเนี่ยมาสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสามวันนะครับ
อันนี้ก็คือสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นะฮะฟังแล้วก็เศร้าเหลือเกิน
ต้องขอแสงความเสียใจด้วยนะคะ